เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้น
กับเด็กอายุหกเดือนนะคุณ
คือพ่อเลี้ยงเขาทนไม่ไหวกับเสียงร้องของลูกเลี้ยง
แล้วก็ก่อเหตุฆ่าลูกเลี้ยงค่ะ

แม่แท้ของเด็กก็รู้เรื่องด้วยนะคะ

เขาถือตะกร้าอะไรบางอย่างอยู่

ออกจากทางด้านประตูหน้าห้องพักเนี่ยค่ะ
ไปขึ้นรถแท็กซี่ที่จอดอยู่ถนนหน้าอพาร์ทเมนต์
แล้วก็ขับออกไปแล่นรถออกไป
ทีนี้ต่อมาที่รู้เพราะว่ามีคนเก็บของเก่า

แล้วก็มาเจอศพเด็กถูกวางไว้ในตะก้าพลาสติกแบบนี้เลย

คือคนเก็บของเก่าเขาก็จะไปหาของตามถังขยะแหละนะ
แล้วก็ไปเจอตะกร้านี้ค่ะ
อยู่ในซอยประชาอุทิศสิบเก้าที่เขตห้วยขวางกรุงเทพนี่แหละ
หลังจากนั้นชุดสืบสวนก็ต้องไปไล่ดูเลย
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดที่เกิดเหตุ

แล้วก็สอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุ

ที่วงจรปิดติดอยู่เนี่ยนะคะ

ทราบชื่อเนี่ยผู้ชายเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นคือ
พลทหารวิทยาวัฒน์จิตธโนปัจจัย

ส่วนผู้หญิงคนนี้คือนางสาวกาญจนา

นางสาวกาญจนาที่เป็นแม่แท้ของเด็กเนี่ย
บอกว่าเพิ่งคบกับพลทหารวิทยาวัฒน์ได้ประมาณหกเดือน

ทีนี้ก็จะช่วยกันดูแลลูกชายอายุหกเดือน

เป็นลูกชายของสามีเก่า ปกติเนี่ยก็จะผลัดกันเลี้ยงน้องวินเนี่ยหกเดือนก็จะเป็นเด็กที่แบบ
อ้อนนะคะแล้วก็ร้อง แล้วพอมาคบกับพลทหารวิทยวัฒน์เนี่ยพลทหารวิทยวัฒน์ที่เป็นสามีใหม่ก็บ่นเหมือนกันนะ บอกว่าเอ๊ะทำไมลูกเนี่ยร้องไม่หยุดเลย

เพื่อไม่ให้เด็กร้องมาแล้ว
แล้วแม่ก็ห้ามปรามด้วยนะคะ
ก็โดนแฟนใหม่หรือว่าพลทหารวิทยาวัฒน์ทำร้าย

นางสาวกาญจนาบอกว่าวันนั้นเนี่ย
ปล่อยให้พลทหารวิทยาวัฒน์อยู่กับน้องวินสองคน
แล้วช่วงดึกพลทหารวิทยาวัฒน์ก็โทรมา
โทรมาตอนที่คุณกาญจนาไปทำงานอยู่
บอกว่าเนี่ยลูกเสียชีวิตแล้ว
พอคุณกาญจนารู้ข่าวก็รีบกลับมาที่อพาร์ทเมนต์
แล้วก็นำศพลูกไปทิ้งค่ะ

ทีนี้พลทหารวิทยาวัฒน์ก็เลยใช้ผ้าคลุมตัวเด็ก
แล้วก็ใช้หมอนวางทับบนลำตัว
แล้วนอนทับอยู่ครึ่งชั่วโมงคุณ

แล้วก็นอนกอดศพน้องวินนานกว่าสามชั่วโมงนะคะ

โทรบอกภรรยาคือนางสาวกัญจนา
ซึ่งพอตำรวจมีการสอบปากคำทั้งหมดแล้ว

เอาไปตรวจหาสารเสพติดที่สถาบันธัญรักษ์
แล้วเดี๋ยวจะนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สนห้วยขวาง
เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มีการนำศพมาทิ้ง

แหมน้องเพิ่งจะหกเดือนน้องจะไปรู้อะไร
เด็กร้องก็อาจจะมีทั้งเรื่องของอาการหิว
หรือว่าจะปวดขับถ่าย นะฮะ ไม่สบายตัวอะไรแบบนี้